ไปดูหนุ่มช่างก่อสร้างนะคะเลิกงาน
พาลูกมาช่วยภรรยาขายโรตีก็ช่วยกันทำมาหากิน
แล้วปรากฏแหมหูดีจริงค่ะ
คือมีท่องเที่ยวเขาเดินผ่านแล้วก็ได้ยินเหมือนนักท่องเที่ยวเขาด่า

ก็ไม่พอใจเลยเข้าใจว่ามาด่าเมียเขา
เอามีดฟันคอนักท่องเที่ยวเลือดอาบเลยค่ะ
เนี่ยค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถูกฟันจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อซอยตาเอียดในตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
มีผู้ชายชาวอียิปต์วัยสามสิบปีค่ะ
เป็นแผลขนาดใหญ่ที่ลำคอด้านซ้ายยาวเจ็ดเซนติเมตร
เลือดเนี่ยนองพื้นเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็พอถึงที่เกิดเหตุแล้วก็รีบทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตให้แพทย์รักษาด่วนนะคะ
นายสุรชัยรักทรัพย์วัยสามสิบสองปีช่างรับเหมาก่อสร้าง
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะยืนรอมอบตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่
ตำรวจควบคุมตัวไว้แล้วก็ได้มีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพฉลอง
ถามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องไปฟันนักท่องเที่ยวเขา

ถ้าฟันแรงกว่านี้มีสิทธิ์คอขาดได้เลยนะคะเนี่ย
เขาบอกว่าภรรยาเนี่ยขายโรตี
แล้วตอนเกิดเหตุเขาจอดรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วง
ขายโรตีอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วตัวเขากับลูกเนี่ยก็จะมาช่วยภรรยาขายโรตี

มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสามคนมาสั่งซื้อโรตี
ภรรยาก็กำลังทำโรตีอยู่เลยค่ะ
แล้วปรากฏว่าได้ยินนายสุรชัยคนนี้ได้ยินผู้บาดเจ็บ
ถ้อยคำไม่สุภาพ

เป็นภาษาอังกฤษนะคะมันก็ไม่สุภาพนั่นแหละ

นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้ด่าเมีย
โกรธมากเลยคว้าอิโต้ฟันเข้าไปที่คอเลยค่ะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็เดินทางไปโรงพยาบาล
สอบปากคำเพื่อนผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็สอบปากคำนายสุรชัยเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง

หน้าก็เคร่งเครียดพอตัวเลยล่ะ